พีคในพีคว่ะพีคหนึ่งคือคนร้ายเข้ามาจี้
เอาเงินในบ่อนพลิกยังพลิกแล้วนะ สองมีบ่อน ว่ะ พลิกแล้วพลิกแล้ว มี บอล
มีพีคอีกพีคนึง ตำรวจในท้องที่บอกก็เพิ่งจะเห็นเนี่ย ยังไง
เพิ่งจะเห็นคลิปพร้อมนักข่าวนี่แหละ เออ
สุดยอดมีคลิปให้ดูเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วยค่ะ
เห็นหรือยัง อืมเขาเล่นว่าฮอตกันเปล่า
ฮอตตรงไหนของพี่อะ หรือถอดถอดไพ่กันอยู่เปล่า
เนี่ยเห็นไหมคนร้ายเนี่ย
หมวกส้มเสื้อดำกางเกงขาสั้นอะ ครับ
ควงปืนมาเลยนะเห็นป่ะในมือมีปืนอะ อ่า
นั่นแหละค่ะทุกคนวิ่งหนีตายหมดเลยอะ
ตรงเนี้ยโอ้โหนี่อุกอาจมากเลยนะคะ อืม
ใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาทีกวาดไปสามแสน
สามแสนเลยเหรอ โอ้ โห สาม แสน
แล้วจะบอกว่าคลิปนี้ถูกวิจารณ์สนั่นโซเชียลเลย
ประเด็นหลักสามประเด็นที่เราคุยกันนั่นแหละ
หนึ่งไหนบอกประเทศไทยไม่มีบ่อน ครับ
สองเฮ้ยมันอุกอาจมากเลยนะคนร้ายคนเดียวเข้ามาจี้ชิงเงินสามแสนกว่าบาทในบ่อนเนี่ย
ขอดูใกล้ๆอันนั้นมัน ตัวเบี้ยหมากรุกหรือเปล่า
ไม่ไม่กำถั่ว อืมจริงจริงจริง อ๋อเหรอ
เขาเล่นใช้เงินสดกันเหรอธรรมดา

ก็ไม่รู้แล้วแต่ที่หรือเปล่า
ไม่เคยเข้าไปนะก็เลยไม่ทราบ
คุณผู้ชมเพจดังเนี่ยเอาคลิปนี้มาแชร์ต่อ
โดยเฉพาะเพจสายไหมต้องรอดอ้างบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าแม็กซ์ค่ะ
ใช้ปืนควงปืนเข้ามาจี้ชิงทรัพย์กำถั่วขนาดใหญ่
บ่อนกลางกรุงขนาดใหญ่ บ่อนกลางกรุงขนาดใหญ่
ปักหมุดให้หลังแฟลต์ดินแดน กวาดเงินไปสามแสนบาท
เหตุการณ์มันเกิดเช้ามืดของยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ลือสนั่นบอกว่ามูลเหตุในการก่อเหตุ
เพราะว่าคนก่อเหตุหรือว่าในแม็กซ์เขาเล่นเสียเป็นล้านเลยนะ
แล้วถูกกาดคุมบ่อนเนี่ยลักษณะคือเหมือนมองข้ามอะ
คือไม่ไหว้ไม่สนใจอะไรแบบนี้ค่ะ
โกรธก็สองเหตุผลมูลเหตุจูงใจในการที่จะเข้ามาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมความเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันเลยนะ
ตั้งคำถามเฮ้ยนี่เราต้องจับเจ้าของบ่อนก่อน
นี่นี่ผมชอบเม้นต์นี้ ไม่ใช่ประเทศไทยแน่ๆ ฮะ
อันนี้อันนี้ใช่ไม่ใช่ประเทศไทยแน่
แต่ในคลิปนี้เสียงไทยชัดเลยนะเออเนี่ยคนบอกว่า
คนถามว่าต้องจับเจ้าของบ่อนก่อนหรือต้องจับคนร้ายก่อน

อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วหนึ่งอุ้ยแล้วหนึ่งเออ
ไหนบอกว่าในประเทศไทยไม่มีบ่อนไง
ชาวเน็ตบอกไม่มีไม่มีไม่รู้คือลักษณะประชดอะ
ไม่รู้อย่าสองไม่รู้นะถ้าไม่รู้ไม่รู้นี่มันจะนึกถึงคนอื่น เออ
ไม่ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกไป
ปักหมุดว่าบ่อนนี้มันอยู่หลังแฟลต์ดินแดง

มันใกล้เลยอยู่ในท้องที่ความรับผิดชอบสอนอไหน

สอนอดินแดงนักข่าวของเราโทรถามเลย

โทรติดปลายสายมีคนรับ ครับ

จะเห็นคลิปพร้อมกับนักข่าวนี่แหละ

บางทีบ่อนมันไม่ได้เปิดโจงครึ่ม
บ่อนมันแอบเปิดตำรวจเขาก็ไม่รู้บ้าง

เพราะฉะนั้นสามประเด็นหลักนะคะ
ประเทศไทยมีบ่อนไหมนี่คือเห็นเลยมีป่ะ

บ่อนขนาดใหญ่แล้วเล่นกันโจ๋งครึ่มแบบเนี้ย อืม

วันนี้วันนี้ต้องมีปฏิกิริยาออกจากตำรวจนครบานแหละ

ได้เงินไปสามแสน